ถ้าเกิดว่าเราพูดถึงเรื่องของการสำรวจความคิดเห็น

ในการสำรวจความคิดเห็นหลายครั้งออกมา
ทีนี้เขามีการทำสำรวจความคิดเห็น
ประเด็นเรื่องนาฬิกาข้อมือนาฬิการูของพลเอกประวิทธิ
แต่ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมทางผู้บริหารของสถาบันเนี่ย
ไม่ให้เผยแพร่ผลการทำโพลนี้
ซึ่งเรื่องนี้ก็กลายเป็นเรื่องฮือฮานะคะ
เพราะว่าทางพอศูนย์นิดาโพล
ตัดสินใจที่จะลาออกจากตำแหน่งแล้วนะคะ
ส่วนทางด้านอธิการบดีมหาวิทยาลัยเขาก็ชี้แจง
สาเหตุที่ไม่ให้เผยแพร่ผลโพลนี้
เพราะว่าเป็นหัวข้อที่เจาะจงเฉพาะตัวบุคคลมากเกินไป
ก็เลยกังวลว่าจะเป็นการชี้นำสังคมไปในทางใดทางหนึ่ง
เรื่องนี้ถือว่าเป็นประเด็นร้อนตลอดทั้งวันนี้เลยนะคะ
เมื่อนายพิชายรัตนดิหลกณภูเก็ต

คณะพัฒนาสังคมและสิ่งแวดล้อม
โพสต์ข้อความผ่านทางเฟซบุ๊กหลายคนก็แชร์ค่ะ

บอกว่าพอนิดาโพตัดสินใจลาออกจากตำแหน่ง
หลังทำโพลเกี่ยวกับนาฬิการูที่ถูกยืม
แต่ไม่ได้เผยแพร่ในสัปดาห์นี้
เพราะว่าถูกผู้บริหารสั่งระงับ
นี่แหละค่ะคือข้อความที่มีการแชร์

นายอานนท์ศักดิ์วรวิทย์ผอนิดาโพ
ที่เพิ่งจะเข้ามารับตำแหน่งได้สองสัปดาห์คนนี้เนี่ยนะคะ
ก็โพสต์ข้อความผ่านทางเฟซบุ๊คส่วนตัวเหมือนกัน

จะไปยื่นหนังสือลาออกจากตำแหน่ง
เพราะว่าไม่อาจจะละทิ้งเสรีภาพทางวิชาการ
อาจทรยศต่อประชาชนแล้วก็ความถูกต้องได้

สนับสนุนรัฐประหารสนับสนุนรัฐบาล
แต่ถ้าสิ่งใดไม่ถูกต้องหรือไม่เป็นธรรม
ผมไม่จำเป็นต้องเลียท็อปบูธนะครับ

ก็ตามไปสัมภาษณ์ผอถึงเรื่องนี้เลย

ไปฟังเสียงผอนิดาโพกันหน่อยค่ะ
ผมสนับสนุนคสชมาตลอดนะครับ
หลายเรื่องคสช.ขอให้ผมช่วยงานบางอย่าง

อะไรที่จะเป็นประโยชน์กับประเทศผมก็ทำ
ถ้าไม่มีคอสชวันนี้นะครับ
โอ้ยตายกันไปไม่รู้เท่าไหร่แล้ว แล้วไอ้ที่โกงจำนำข้าวไปอีกเป็นแสนล้านหมื่นล้านนะมันจะเกิดความเสียหาย
มากมายมหาศาลกว่านี้นะครับ เพราะฉะนั้นการที่เขาเข้ามาเนี่ยก็ก็เป็นสิ่งที่ชอบทำที่ถูกต้อง
แต่ถ้าคสชทำในสิ่งที่ไม่ถูกนะครับ

ก็สามารถที่จะท้วงติงอย่างตรงไปตรงมาได้

เพราะเป็นหน้าที่ที่เราจะต้องทำเพื่อแผ่นดินครับ

ว่าเพื่อนเนี่ยให้ยืมมาไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ก็แนวนั้นนะครับเหมือนกับอย่างนั้นนั่นแหละครับ
ประชาชนก็ไม่เชื่อว่าจริงนะครับ
จริงๆคำถามไม่ได้มีอะไรยากมากอะไรเลยนะครับ
แล้วก็ไม่ได้ไป ไม่กระทั่งระบุชื่อบุคคลนะครับ
ไม่มีกระทั่งการระบุชื่อบุคคล
ไม่มีกระทั่งการระบุตำแหน่งนะครับ
เป็นคำถามลอยๆทั่วๆไปเนี่ยนะครับ
ผมก็คิดว่านะครับมันไม่ได้กระทบใคร
ไม่สามารถจะฟ้องหมิ่นประมาทได้ด้วยซ้ำนะครับ
แต่ถ้าถามผมว่าอยากจะรู้ว่าข้อความเป็นยังไงนะครับ
ต้องไปถามคนที่เซ็นเซอร์ดีกว่าครับ อย่ามาถามผม
ต้องให้คนที่เซ็นเซอร์เป็นคนเผยแพร่ถึงจะดีที่สุดครับ
แล้วผอก็บอกด้วยนะคะบอกว่าเดี๋ยววันพรุ่งนี้เนี่ย
จะไปยื่นหนังสือลาออกแล้วก็มีผลทันที
ถึงแม้ว่าทางคณะทางสถาบันจะบอกว่าให้อยู่ต่อ
แต่ผมก็ยังยืนยันเจตนารมณ์ของผมเดิม

ก็บอกว่าให้ไปถามคนที่สั่งให้ชะลอดีกว่า

ทางฝั่งผู้บริหารของสถาบันที่ถูกพาดพิงนะคะ
ก็ให้สัมภาษณ์ทางโทรศัพท์กับทางทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะคะ
ท่านอธิการบดีสถาบันนิด้าค่ะนายประดิษฐ์วรรณรัฐ
ก็ยอมรับว่าเป็นคนสั่งให้ชะลอจริง
เป็นคนสั่งให้ชะลอการเผยแพร่ผลสำรวจความคิดเห็นเรื่องนาฬิการูเอง
เหตุผลคืออะไรฟังท่านอธิการบดีอธิบายค่ะ
นิดาโพลประสานงานอยู่แล้วนะครับ ว่าการทำโพลเป็นยังไงอะไรต่อมีอะไร ก็เห็นเออวาระของโพลครั้งนี้ที่เผยแพร่ นี้นะครับ ครับ ครับ ครับครับ
บอกเขาว่าเอ๊ะอันนี้นะขอให้ระงับไปก่อนนะนะชะลอไว้ก่อนเพราะว่าปปชกำลังดำเนินการสอบสวนมัน
การสอบสวนซึ่งยังไม่มีข้อยุตินะครับในการที่เราไปทำโพลตอนนี้นะมัน

จนทำให้สังคมเนี่ยปัดไปเลย
มันชี้นะไปที่ตัวบุคคลใดบุคคลหนึ่งเลย

ถ้าทำโพลนะโพลต่อสังคมในภาพรวมนะครับ
อันนี้เป็นการทำโพลที่ที่โอเคเลย แต่ว่า
ถ้าการทำโพลที่มันชี้ประเด็นไปถึงตัวบุคคลนั้นคนเดียว
ผมถือว่ามันไม่เป็นธรรมต่อคนคนนั้น นะครับ
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมก็เป็นคำชี้แจงจากทางอธิการบดีสถาบันนิด้านะคะ
ทีนี้เราก็ไปสอบถามผู้ที่คร่ำวอร์ดในการทำโพลมาอย่างยาวนาน
อย่างนายสุขุมเฉลยทรัพย์อดีตประธานสวนดุสิตโพล
ปัจจุบันนี้ก็ยังคงเป็นที่ปรึกษา
คณะกรรมการอำนวยการสวนดุสิตโพล

บอกว่าเรื่องของการทำโพลเกี่ยวกับพวกการเมือง

มันมีแรงเสียดทานทางการเมืองแน่นอน
แต่อย่าลืมว่าทางสำนักโพลต่างเนี่ยนะคะ
มีคณะกรรมการในรูปของบอร์ด
ดังนั้นถ้าเกิดว่าบอร์ดเห็นว่าเรื่องที่ไปสำรวจ

มันจะกระทบในนามสถาบัน
อันนี้ต้องวินิจฉัยกันในรูปแบบคณะกรรมการ

ก็เคยมีแรงกดดันจากฝ่ายการเมืองมาทุกสมัยเหมือนกันค่ะ

รัฐบาลจากทหาร

ส่งทหารมาตรวจสอบขั้นตอนการทำโพลก็มี

ว่าเป็นการทำตามหลักวิชาการ
ที่สามารถตรวจสอบได้แล้วก็วัดผลได้ค่ะ